ที่พังงาครับจากเหตุการณ์ที่มีอดีตนายกอบตนะฮะ
ก็มีคลิปหลุดออกมาไปลวนลามเด็กสาวอายุเพียงสิบสี่ปีนะฮะ
เขาบอกอ้างว่าคุณหมอแนะนำมา
ว่าให้เอาเด็กสาวมากอดจูบลูกคำ
เลือดจะได้สูบฉีดดีเป็นการแก้อมพลึกอมภาษณ์ที่เขาเป็นอยู่ครึ่งซี่ขวา
สุดท้ายสืบไปสืบมายายของเด็กล่ะครับ
เป็นธุระจัดหาส่งหลานไปขับให้กับผู้ชายคนนี้
บำเรอบำบัดแลกกับเงินที่คุณยายได้ไป

ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคือคุณยายเอง

คุณยายบอกว่ายายแค่แนะนำให้ไปหาหมอจีนเฉย
แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าทำแบบนี้กับหลาน
คือตั้งแต่เรารายงานข่าวเรื่องนี้มา
ตั้งแต่เรื่องนี้มันผุดออกมาเป็นประเด็นข่าว

คุณยายมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
เพราะจากคำให้การของคุณยาย
ตอนนั้นคุณยายไม่รู้สึกไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนะ
ใช่แต่ก็มันมีประเด็นน่าสงสัยอยู่ที่บอกว่า
นายกอบตอดีตนายกอบตเนี่ยเคยให้เงินครอบครัว

ทีนี้อันนี้คือนางแอ๋ว
นางสากลถูกตำรวจภูทรท้ายเหมืองที่พังงา

ตำบลทุ่งมะพร้าวเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวาน
หลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิด
เข้าข่ายเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะ
เป็นธุระจัดหาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

แต่ไม่เกินสิบแปดปีพาไปเพื่อการอนาจารย์

ก็เป็นภาพของนายสุภศักดิ์โภคบุตรอดีตนายกอบตทุ่งมะพร้าว
อนาจารย์เด็กอายุเพียงสิบสามปี
ขณะที่มีการขับรถอยู่นะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้นายสุภศักดิ์ถูกออกหมายจับแล้วก็อยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่
เมืองต้นนางสากลซึ่งเป็นยายของเด็กที่ถูกลวนลาม
ก็ยังคงปฏิเสธบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ไม่เคยล่อลวงหลานไปให้กับผู้ชายคนนี้เพื่อกระทำอนาจารย์ ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่มีเด็ดขาด ไม่มีไม่มีไม่มี อะไรอย่างเงี้ยมีปะ ไม่มี คือเรายืนยัน
จากนั้นเนี่ยตำรวจภูทรท้ายเหมืองก็เข้าไปคุมตัว

ก็คือนางสากลมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสหวิชาชีพได้ร่วมกัน
กับทีมสืบสวนนะฮะหาพยานเพิ่มเติม
คือมีการไปถามคนในพื้นที่
พบว่าแต่ก่อนเนี่ยนางสากลหรือยายเคยเปิดร้านเป็นแบบ
เหมือนมีธุระจัดหาคือเอาผู้หญิงแล้วก็เด็กเยาวชนไว้ในร้าน
แล้วก็เอาไปให้กับผู้ชายที่ต้องการจะมาซื้อบริการ
คุณยายเคยทำแต่แต่เลิกไปแล้วเลิกไปแล้วแต่ล่าสุดเนี่ย
ก็เนี่ยโดนจับในข้อหาเหมือนว่าเอาหลานตัวเองส่งให้กับอดีตนายกอบตท่านนั้น
เดี๋ยวต้องไปดูด้วยนะว่าสาวไปแล้วเนี่ยคุณยายไปเกี่ยวข้องเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์อะไรหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องไปดูว่ามีเรื่องของการจัดหาการค้ามนุษย์หรือเปล่า
มีขู่เข็มหรือว่าไปทารุณจิตใจของเด็กก็คือหลานตัวเองหรือไม่อย่างไร
แต่ล่าสุดตอนนี้นางสากลยังคงปฏิเสธอยู่ว่าฉันไม่ได้ส่งหลานไปให้กับอดีตนายกอบตท่านนี้